คุณผู้ชมให้ดูอันนี้คือกล้องวงจรปิดนะ

ร้านของฝากที่เขาขายพวกแบบว่าหอยแห้ง
หมึกแห้งพวกนี้ มันจะไปขโมย อ๋อ
แล้วเวลามันเข้าไปขโมยนะโอ้โหมันเอามาทีหลายหลายโลเลยค่ะ
ดำมืดอยู่นั่นนะคะ
แต่ว่านี่เราเอาลูกศรชี้ให้เห็นนะ

แต่เดี๋ยวจะบอกนะว่าบาดานยังไง

พอเหมือนกับไฟเปิดแล้วตกใจมุดมุดแสลนออกไป
มันเป็นเหมือนกับตะข่ายปิดอยู่หน้าร้านนะ คะอ๋อครับ
ร้านนี้คือร้านเจ๊น้ำฝนของฝากระยองค่ะคุณผู้ชม
เจ้าโจรเนี่ยมันเข้ามาในร้านของฝาก
แล้วมันก็น่าจะเอามีดมากรีไอ้ตะข่ายหน้าร้านอะ

แล้วในร้านก็มีพวกอาหารทะเลแปรรูปอยู่ไง
ทุเรียนทอดผลไม้อบแห้งอะไรพวกนี้
พอขโมยของมาได้แล้วเนี่ยมันก็หนี

ร้านเจ๊น้ำฝนนะเขาบอกว่าร้านพี่ไม่ใช่ร้านแรกที่โดนนะจ๊
หลายร้านที่ขายของฝากแบบพี่ก็โดนกันไปทั่วหน้า
ทีนี้เราไปคุยกับเจ้าของร้านนี่นี่
คุยกับพี่เขาพี่รุ่งนภากับพี่อภิรักษ์นะ
บอกว่าโอ๊ยนี่ร้านพี่อะ
ถ้าเกิดใครมาอยู่ตรงขาออกระยองถนนสายสามหกเนี่ยนะคะ

เนี่ยตั้งอยู่แบบนี้ค่ะเห็นไหมด้านหลังเขาเนี่ย

คือเขาเล่าให้ฟังว่าตีหนึ่งครึ่งของเมื่อวานเนี่ย

ขโมยของไปค่ะแต่งตัวใส่หมวกมาสวมหน้ากากอนามัยมา
ก็ย่องย่องย่องย่องมา
แล้วที่คุณผู้ชมเห็นมันมีไฟ
ไฟจากกล้องวงจรปิดมันเป็นไฟตรวจจับการความเคลื่อนไหวไง
วาบขึ้นมาพอมีการเคลื่อนไหวมันตกใจ

แล้วตกใจนึกว่ามีคนเห็นไงมันก็มุดออกไป
ทีนี้จากร้านนี้ไปอีกฝั่งหนึ่งเลยจ้ะ
ไปกรีดตะข่ายหน้าร้านอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วก็อยู่ในร้านสักประมาณเป็นชั่วโมงเหมือนกันนะ
เอาอะไรไปบ้างอะหมึกชุบ หมึกหวาน แล้วก็หมึกแห้ง โอ้โห

ใช่แล้วของพวกนี้มันไม่ได้ราคาถูกนะดอม ใช่
ราคามันก็แพงขีดนึงเราซื้อกันตั้งเท่าไหร่คุณผู้ชม
นี่เอาไปห้าโลสามถุงอะ
รวมแล้วมูลค่าความเสียหายนี่ ห้าพัน กว่าบาทเลยนะ
พี่เขาบอกว่านี่พี่โดนไปสองรอบแล้วนะ
รอบนี้มาอีกห้าพันกว่าบาทรวมสองรอบก็หมื่นกว่าบาทแล้วนะ

ขายไม่ค่อยจะดียังมาโดนขโมยอีก
แล้วก็เลยคิดว่าไอ้คนที่เคยเข้ามารอบที่แล้วกับรอบนี้

ไม่ใช่แค่ร้านของเจ๊น้ำฝนอย่างเดียวนะ
อีกร้านหนึ่ง ร้านเจ๊นวลของฝากค่ะพี่นวลพี่นวลอายุห้าสิบสี่ปี
เธอก็เล่าให้ฟังบอกว่านี่หนูมาดูเลย ชี้เลยชี้เลยพี่นวลบอกมา
ก็คิดดูสิของพี่เพิ่งจะเอามาลงเพราะว่าเดี๋ยวปีใหม่ใช่ไหม
จะมาเยอะใช่ไหมเตรียมมาขายช่วงเทศกาลคนกลับต่างจังหวัดแวะซื้อฝากกัน
แล้วคิดดูสิคืนนั้นก็โดนกรีดตะข่ายจนขาดแล้วเข้าไปขโมยของเหมือนกัน
พี่นวลพี่นวลโดนอะไรไปบ้างโอ้นี่เอาให้ดูเห็นไหมตะข่ายที่มันกรีดผ้าสแลนที่มันกรีด
ขาดหมดเลยแบบนี้ โดนทั้งทุเรียนทอดหมึกชุบแล้วก็หมึกแห้ง
รวมแล้วก็เป็นหมื่นเหมือนกันแล้วมันเอาสละไปกินอีกนะ
เขาบอกว่านี่แหละเลยเป็นที่มาของมันว่าโจรบาดานเพราะอะไรรู้ไหม
มันมุดท่อ มันมุดท่อระบายน้ำเออ แล้วก็หนีไป ใช่ อ๋อ เนี่ยนะมุดท่อเนี่ยนะ
ท่อใหญ่แบบนี้ค่ะแล้วคิดดูสภาพถือถุงพลุงพลังเลยนะ
โลไม่ใช่น้อยนะ เออ้ แล้วก็หนูไปเลยค่ะ โอ
แต่ทีนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาต้องไปตามจับหัวขโมยนะ
ไม่รู้ต้องมุดท่อตามหาหรือเปล่าเป็นขอมดำดินแบบนี้เหรอ
ท่อแบบนี้เห็นแต่ช่างซ่อมท่อกับมาริโออะตัวการ์ตูนอะ
แต่เนี่ยขโมย ค่ะ ขโมยนะ เออแต่เมื่อกี้ดูข่าว เมื่อสักครู่ที่พี่น้ำแข็งเล่า เออ
ทำให้นึกถึงไฟกล้องตรวจจับการเคลื่อนไหว ก็ดีเหมือนกันเนาะ เออ ใช่ เออ
ขึ้นมาเลย ไม่เพราะอะไรรู้ว่าบางคนไม่รู้จริงๆนะว่ามันมีไฟแบบนี้

พอเดินเข้ามาปุ๊บติดให้หมดเออ
แต่คุณ สามีอยู่ที่บ้านอาจจะไม่ต้องการเท่าไหร่ เนาะ เออ